กลับมาช่วงนี้โอ้โห หลายๆคน รอคอยอยู่แล้ว สำหรับเรื่องราวของอาหารคุณผู้ชมครับ แต่ว่าข่าวแรกนี้เดี๋ยวจะไปดูกันหน่อยเขาบอกกันว่าขายดีสุดๆกับร้านที่ขายอาหารทะเลที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เขามีเทคนิคพิเศษขายดีก็โอ้โหก็ขายจนหมด เกลี้ยง อะดิถูก ต้อคึกคักมาก รวมถึงดิฉันด้วย ค่ะ ขายดียังไง เท น้ำเทท่าอย่าง เงี้ยเหรออ๋อ งขายจนหมด ร้า

วัดหงทอง ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ที่ร้านเขามีหอยแมลงภู่ แมงดาถ้วย และหอยแมลงภู่ตากแห้ง มีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนไปซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ และเจ๊แกบอกว่าปลัดขิกดังกล่าวเนี่ยเป็นคนปั้นกับมือ โอ๋อ ค่ะ ดยไม่ได้ผ่านการลงอาคมแต่อย่างใด อ้าว
ขณะที่ปั้นเนี่ยแกบอกว่านึกถึงเจ้าแม่ประหลัดขิกเอาไว้ แกนับถือไงซึ่งเป็นที่ นับถือด้วยนะครับในอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อืม

ใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็ขอให้แวะซื้อกลับบ้าน
หลังจากนั้นครับเธอบอกว่าก็เริ่มขายดีขึ้น
มีลูกค้าเนี่ยแวะซื้อกลับบ้านมากขึ้น
จนต้องไปรับของมาเพิ่มเพื่อให้เพียงพอ
ต่อความต้องการของลูกค้าไปลองฟังเสียงเจ๊แกดูครับ
มันทำมาจากอะไรครับ ดินน้ำมัน ปั้นเล่นๆนี่ไง แต่ก็มีเป็นไม้นะต้องไปต้องไปเช่าเขา อ๋ออันนี้อันนี้ปั้นเอง มาปั้นเองเนี่ยดินน้ำมันนั่งเล่นๆก็เลยพี่ก็ปั้นไปเรื่อย ก็วันนี้พี่ลงหอยไอ้ตัวนั้นนะสิบกระสอบพี่ก็เหลือแค่นี้แหละ อันนี้ก็เรื่องจริงเขาไม่ลบหลู่ว่า แล้วขายดีไหมครับ อ่า
ดินน้ำมันนี่คือปั้นตามจินตนาการใช่ไหมคะ

เจ๊เปียบอกว่าเรื่องนี้นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
เพราะว่าตอนที่ขายอาหารทะเลช่วงแรกเนี่ยไม่มีลูกค้ามากขนาดนี้
หลังจากที่ได้ปั้นเจ้าประหลัดขิกแล้วเนี่ย
แล้วนำไปวางไว้ที่ร้านทำให้ขายดีอย่างไม่น่าเชื่อ
เพราะว่าเป็นประหลัดขิกดินน้ำมันอันเดียวที่ไม่เหมือนใคร
ทุกครั้งที่ขายเสร็จก็จะนำมารวมตัวเป็นก้อนเหมือนเดิม
พอเช้ามา ก็มา ปั้นใหม่ อ๋อปั้น ใหม่ เอาปั้นเป็นวันๆไป
ใช่ เพื่อความสดใหม่มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคล
คุณผู้ชมมากันที่เรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวกันบ้างถูก
อกถูกใจแน่นอนรับรองว่าวันนี้ที่นำมาฝากไม่ธรรมดาเลยไปกันที่แรก
ใครที่ชอบทานเส้นเนี่ยที่จังหวัดพิศนุโลกต้องไปร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
แต่ว่าที่เราจะพาไปเนี่ยมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยไข่ อ้าวเหรอ โอ้ยตายแล้ว
ปกติเขาห้อยขาร้านนี้ห้อยไข่มันโอเคใช่ไหม
ผมว่าน่าจะโอเค อีกที่ที่จังหวัดลำพูน ส่วนอีกหนึ่งร้านจังหวัดลำพูนคุณขาเคยเห็นไหมลงในโซเชียลเยอะแยะมากมาย ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่งที่เขามีการติดป้ายโลโก้ทีวีแต่ละช่องแล้วบอกว่า
แต่ละช่องเนี่ยยังไม่เคยมีใครมาเลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับพูดแบบนี้ติดป้ายแบบนี้
ไปเลยดีกว่า ลำพูน พิศนุโลกเอ้ยขอไป ลำพูนเราเลยไปเป็นที่แรกเลยสำหรับไทยรัฐทีวีครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไอเดียเก๋ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ลานจอดรถวัดดอยติขาเข้าเมืองตำบลป่าสักอำเภอเมืองลำพูน
โดยหน้าร้านมีป้ายติดโลโก้ช่องโทรทัศน์เกือบทุกช่อง
ดูแล้วเหมือนจะบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งนี้มีโทรทัศน์ทุกช่องมาถ่ายทำและการันตีความอร่อยแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนเมื่ออ่านไปถึงบรรทัศน์ก่อนสุดท้ายปรากฏว่าหักมุม
เพราะทางร้านเขียนว่ายังไม่มีโทรทัศน์ช่องไหนมาเลยแม้แต่ช่องเดียว
นายวิศนุกรเริ่มกุลเจ้าของร้านวัย สามสิบห้า ปี เล่าถึงแนวคิดการติดป้ายหน้าร้านว่า
ได้ร่วมกับน้องสาวช่วยกันคิดขึ้นมาเพื่อสร้างสีสัน
ไม่ได้ตั้งใจจะแอบอ้างทีวีทุกช่อง หรือหลอกลวงผู้บริโภคแต่อย่างใด
แค่เป็นมุกตลกขำๆเพื่อให้ลูกค้าได้อ่านแล้วมีรอยยิ้มเท่านั้น
แต่หลังผุดไอเดียป้ายนี้ขึ้นมาก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาลองอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ขาดสาย
จนตอนนี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าวันละประมาณหนึ่งร้อยชาม
แถมราคาถูกแสนถูกเริ่มต้นที่ชามละสิบบาทเท่านั้น
ที่เราทำตรงนี้ก็คือหนึ่ง ประหยัดนะครับ
แต่ว่าด้วยความประหยัดเนี่ยรับรองว่าอิ่มแน่นอนทุกคนที่มานะครับ
ชามสิบบาทเนี่ยสำหรับเด็กเล็กหรือคนที่อยากลองลองลองทานนะครับ
แต่สามสิบบาทของเราชามใหญ่เนี่ยรับรองว่าท่านไม่มีต่อแน่นอน

ใจมากที่ไทยรัฐทีวีได้มาประเดิมชิมก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นช่องแรก
ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องของก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
แต่เดี๋ยวก่อนเรามีร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อแปลก
อย่างร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยไข่มาแนะนำ
ใช่แล้ว คุณฟังกันไม่ผิดจ้า
ร้านนี้จะอยู่แถวถนนบายพาสสี่แยกบ้านกลาง
เส้นทางตัดกับถนนสายพิศนุโลกสุโขทัย
ให้สังเกตก่อนถึงสี่แยกบ้านแสงดาว
จะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำห้อยไข่
มีรูปปั้นซุปเปอร์แมนอยู่หน้าร้าน
ที่สำคัญร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยไข่ของแท้
ต้องมีม้านั่งยาวให้นั่งห้อยขา
และต้องมีไข่ห้อยไว้ให้เห็นเป็นแบบนี้
นายกิติพงศ์เฟื่องเพียรวัย สามสิบสอง ปีเจ้าของร้าน

แต่ช่วงแรกสู้กับพิษเศรษฐกิจไม่ไหว

ก่อนจะกลับมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยไข่

มีลูกค้าแวะอุดหนุนไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาว
จริงตั้งใจตั้งแต่แรกคือ
เก้าอี้ที่ทำข้างหน้าครับมันเป็นที่นั่งห้อยขา
เสร็จปุ๊บแล้วในก๋วยเตี๋ยวทุกชามเนี่ยของเราใส่ไข่

ผมก็เลยเอามารวมเป็นห้อยไข่ ครับผม
นูเด็ดของทางร้านคือต้มยำ
สูตรน้ำใสน้ำข้นและแห้ง
จะเลือกแบบธรรมดาหรือแบบทะเล

ก๋วยเตี๋ยวทุกชามจะใส่ไข่ต้มให้ลูกค้าด้วย
ส่วนขนมหวานลูกค้าสามารถตักได้เองตามความชอบ
ขายในราคาเพียงสิบบาทเท่านั้นจ้า
อย่าลืมไปแวะอุดหนุนกันนะคะ
โอ้โหอยากทานหิวแล้วเห็นแบบนี้แล้ว
อยากทานไม่ไหวแล้วไปไปเลยเร็วรีบ

เชื่อเลยว่าน้องใบตองจะต้องชอบข่าวนี้แน่

นี้เขาบอกว่าทีเด็ดอยู่ที่พนักงาน

เสิร์ฟล่ำบึกทั้งนั้นเลย

อันนี้คือพนักงานของร้านเหรอคะ?

ร้านนี้เนี่ยมีแต่หนุ่มหล่อทั้งนั้นที่เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในร้านนะครับ

แต่จะขออายุเกินก่อนนะ

กับเหล่าบริกรหนุ่มหุ่นล่ำบึกที่ร้าน

แห่ไปเช็คอินพิสูจน์ความหล่อล่ำ

อยากจะไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง

ในย่านหนองป่าครั่งนะครับ
ถนนเชียงใหม่ ลำปางอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
ก็น่าจะหาไม่ยากแหละคนเชียงใหม่แถวนั้นน่าจะรู้
น้องใบตองถ้าไม่รู้จักว่าอยู่ตรงไหนก็ถามคนแถวนั้น

เจ้าของร้านเนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เปิดให้บริการมาได้สามวันครับ

สาเหตุที่นำพนักงานเสิร์ฟหนุ่มหล่อร่างกายกำยำล่ำบึกมาเสิร์ฟให้ลูกค้า
เขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนรักสุขภาพ
อยากให้ลูกค้ามาเที่ยวที่ร้านเนี่ยได้ดูแลสุขภาพด้วย
จึงนำเอาเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการฟิตเนสเนี่ยมาหารายได้เสริมในยามว่างจากงานหลักนะครับ
จากพนักงานเสิร์ฟชายหนุ่มจะหล่อแล้วพนักงานเสิร์ฟสาวหรือว่าผู้หญิงเนี่ยเขาก็มีด้วยเหมือนกันนะ

โดยร้านนะครับจะเปิดให้บริการตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนเท่านั้นนะครับ

ห้ามผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เข้ามาใช้บริการโดยเด็ดขาดนะ

โอ้ยผมว่าคุณไปได้หลายรอบเลยแหละ

จากการแชร์ภาพของร้านผ่านสังคมออนไลน์

ซึ่งเป็นสื่อใหม่ของคนในวัยทำงาน
ตอนแรกเนี่ยก็ไม่นึกว่าจะโด่งดังได้รับความสนใจมากถึงขนาดนี้
เพราะว่าบางช่วงแขกมานั่งกินก็ไม่ยอมลุกเลยทีเดียว
จนลูกค้าที่เพิ่งมาต้อง

โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนั้น
ส่วนทางด้านลูกค้าสาวคนหนึ่งเขาบอกว่าร้านเนี่ยเปิดมาใหม่
แล้วก็น่าสนใจดีด้วยไปลองฟังเสียงดูหน่อยดีกว่าครับ
กันนะคะ ปกตินี่ตามร้านอาหารมีการนำมาผู้ชายหล่อๆมาเสิร์ฟอยู่บ้างไหมครับในเชียงใหม่ อ๋อคือยังไม่เคยเห็นนะคะส่วนมากจะเป็นผู้หญิงมากกว่าค่ะ ก็โอเคค่ะ หล่อดี และเห็นแล้วเป็นไงบ้างหล่อไหมครับ

ฉันคงจะไม่สนุกเลย
ทำให้เหล่าบรรดาสาวที่จังหวัดเชียงใหม่
รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงและที่จังหวัดกรุงเทพที่กำลังจะไป

เขาบอกว่าแห่กันไปเที่ยวไปถ่ายรูปแชร์กันเพียบเลยทีเดียว
ไปลิ้มลองกันลิ้มลองอาหารนะลิ้มลองความอร่อยของที่ร้านคุณผู้ชมครับ
อันนี้ต้องพูดให้เคลียร์ ที่สำคัญนะคะต้องมีอายุเกินยี่สิบปีบริบูรณ์เท่านั้นนะจ๊ะ ได้
อันนี้น้องหนูไปไม่ได้เนอะเรานำมาแนะนำเป็นเรื่องราวสนุกให้ทราบเท่านั้นเองนะคะ
ใครอยากไปก็ไปค่ะคุณอยากไปไหมคะเขาว่ามีสาวด้วย

ถ้าไปถ้ามีโอกาสได้ไปเชียงใหม่ก็อาจจะแวะเวียนไปนะ
ใช่เปล่า เอาคุณผู้ชมค่ะมาในช่วงของตลอดกินวันนี้ดีกว่า
คุณชนะพาไปจังหวัดเพชรชบุรีไปไหนมาบอกมาเดี๋ยว
ร้านนี้ครับร้านเปรยวนนะครับเป็นร้านที่ผมว่าใครหลายคนน่าจะรู้จักร้านนี้ดี
เพราะว่าร้านนี้มีการตกแต่งร้านที่ไม่ธรรมดาก็แบบวินเทจ

แถมอาหารก็อร่อยด้วย จะอร่อยขนาดไหนแหมไปดูในภาพแล้วก็ในติดตามในช่วงของตลอด กินครับค่ะ ตลอดกิน
คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้มักจะต้องมาแวะเที่ยวที่นี่ครับ
นั่นก็คือเขาวังด้านหลังของผมนี่แหละครับ
และถ้าหากมาเที่ยวที่จังหวัดแห่งนี้แล้วเกิดมีอาการหิวขึ้นมา
ผมแนะนำครับให้ไปร้านอาหารนี้ร้านเปรยวนนะครับ
ร้านเปรยวนเนี่ยขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นอาหารที่อร่อยในเรื่องของอาหารพื้นบ้านนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมนูนี้แกงคั่วหัวตาล
รสชาติเขาบอกว่าสุดยอดมากเพราะฉะนั้นไปกันดีกว่าครับ
ไปกับรถคู่ใจของผมคันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับตลอดกินเดินทางมาถึงแล้วนะครับร้านเปรยวนมาถึงเนี่ย
ร้านใหญ่โตโออาแถมมีการจัดร้านแบบย้อนยุคด้วยถือว่าสวยงามเลยทีเดียว
นอกจากนี้เมนูของพวกเขาก็ทีเด็ดอีกด้วยนะครับ จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันครับ

อยู่แล้ว รอที่จะชิมกัน แต่ก่อนอื่นไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ นวลคร บ อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมเจ้าของร้านเปลยวนมีไอเดียอะไรครับในการที่จะเริ่มทำร้านอาหารนี้ขึ้นมาครับ สวัสดีครับสวัสดีคั รับ ไอเดียก็เมื่อก่อนก็เริ่มเพียงแค่อาหารตามสั่ง เปิดเพียงแค่อาหารตามสั่งแล้วก็ประกอบด้วยกับที่เรามีของ ครับ
ก่อนดีครับ แกงคั่วหัวตาล แกงคั่วหัวตาลครับ
เมนูต่อไปครับ ครับต่อมาก็หล่นปูหล่นปูมาผักสดครับ
เมนูต่อไป ครับ อันนี้เลยครับ ปลากระพงนพเก้า
เมนูต่อไป แกง เลียงนี่ก็เพื่อสุขภาพ เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเมนูสุขภาพ นะครับ ครับ
แล้วยังมีสิ่งที่จะนำเสนออีกเยอะคุณผู้ชมครับ นี่ นี่คือหมูทอด

คอโด
เมนูนี้เมนูสุดท้ายผมอยากจะนำเสนอเพราะว่าเป็นเมนูที่เพื่อสุขภาพอีกแล้ว
ผักหวานนี่คือยำเหรอครับ?

การมาร้านของเราครับร้านของเราเนี่ยมีที่ตั้งตรงไหนอะไรยังไงเอ่ย อ่า
ถ้าว่าที่ตั้งก็คือมาจากกรุงเทพ
ผ่านบิ๊กซีเพชรบุรีมาประมาณ สาม กิโล ครับ

เจอปั๊มปตทปุ๊บเบี่ยงซ้ายกลับรถไต่สะพานเลย

โผล่ขึ้นมาจะเจอร้านขนมหม้อแกงชิดชนกเข้ามาข้างร้านนั่นเลยครับ

คุณผู้ชมครับตลอดกินของเรามาถึงที่นี่แล้วแล้วก็ได้ลองทานดูแล้ว
คุณผู้ชมล่ะครับมาลองแล้วหรือยังนะครับ
ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นวลมากนะครับที่เอื้อเฟื้อให้กับช่วงของตลอดกินของเรามาถ่ายทำในวันนี้

อย่าลืมมาทานกันนะครับสำหรับร้านเปรยวน
ตลอดกินมาแล้วคุณล่ะมาแล้วหรือยังนะครับส่วนช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกวาดให้หมด
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันกับน้องใบตองที่สตูดิโอครับ
ดิฉันยังไม่ได้ไปค่ะ

ไปได้ใช่ไหมเรามีเบอร์ขึ้นให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ

เห็นคุณบอกว่าเมนูส้มตำผักหวานต้องจองใช่ไหม?

บางทีเนี่ยถ้าจะไปที่ร้านนี้แล้วอยากจะลองเมนูนี้
ควรที่จะต้องโทรไปก่อนไปจองก่อน

ใช่แล้วค่ะแวะเวียนไปแถวนั้นไปชิมกันได้

ช่วงหน้าเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ